เตือนกันแหละค่ะโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ย
ฝนฟ้าขนองหลายพื้นที่หกสิบจุดเพราะฉะนั้น ใช่ค่ะ
อย่าไปนะคะในที่โล่งแจ้งใต้แผ่นป้ายใหญ่
เสาไฟฟ้าที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ออกไปไหนได้เลย
ยิ่งดีใช่ค่ะถ้าเห็นฝนตั้งเขามาแล้วรีบกลับบ้านด่วนเลยนะคะ
เมื่อวานกรุงเทพนี้หนักเลยนะ ใช่ค่ะตกหนักมากเนี่ยนะคะ
ส่วนบางพื้นที่ค่ะที่ชัยภูมิเกิดฟ้าผ่าเช่นเดียวกัน
แต่จุดนี้เขาสงสัยว่ามันไม่ใช่พื้นที่โล่งแจ้ง
ผ่าลงมากลางบ้านพระครูแบบนี้ค่ะแล้วเกิดไฟไหม้แบบนี้เลยนะคะ
เขาบอกว่าเขามองเรื่องความเชื่อนะมีพระแถวนั้นเล่าให้ชาวบ้านฟังบอกว่า
จุดนี้มันเป็นจุดอาถรรพ์ก่อนหน้านี้เคยเป็นป่าช้าของชุมชน
อาจจะเกิดการอาถรรพ์ขึ้นมาเนี่ยนะคะก็เป็นการให้ข้อมูล
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยฟ้าผ่าเสียหายทั้งบ้านอย่างนี้ค่ะ
กำลังลุกไหม้บ้านพระครูของโรงเรียนคอนสวรรค์
อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชายภูมิใช้เวลาสามสิบนาที
ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แต่ว่ามันเสียหายทั้งหลังเลยนะคะ
พระไกรวิทย์พระลูกวัดโพบ้านจอกอยู่ติดกับโรงเรียนเลยค่ะวัดนี้

จากนั้นเกิดฟ้าผ่าสองครั้งติดต่อกัน
ก่อนจะเกิดไฟไหม้ที่บ้านพักครู
ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนคอนสวรรค์
พระไกรวิทย์ให้ข้อมูลบอกว่าจุดเนี้ย
มันเคยเป็นป่าช้าเก่าประจำชุมชน
แล้วก็เชื่อว่าสาเหตุที่เกิดฟ้าผ่าน่าจะมาจากการที่ชาวบ้าน
เอาวัตถุซึ่งเป็นทองหรือทองเหลืองมาโปรยลงในหลุมศพ
เมื่อเวลาผ่านไปเป็นร้อยปีเกิดการสะสมกลายเป็นจุดล่อฟ้าอย่างดี
และในบริเวณนี้เคยเกิดฟ้าผ่าบ่อยครั้งด้วย
นี่เป็นการตั้งข้อสังเกตจากพระนะคะ
ขณะที่นายถวินมนตรีผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ
บอกว่าบ้านพระครูที่ถูกฟ้าผ่าอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ขณะนี้ไม่มีคนพักอาศัยอยู่เพราะว่าสภาพเก่าชำรุดค่ะ
ผมก็ไม่ทราบนะว่ามันทำไมต้องลงตรงนี้แต่แต่เหตุการณ์ที่ฟังทั่วไปเนี่ยเป็น
ผ่าแน่นอนแหละครับ แน่นอนเพราะว่าเห็นว่าฝ้าแห้งหลายดิฝ้าหาวหลาย
พอก็บอกว่าสาเหตุเอาจริง
เลยนะพอยังบอกไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เคยเป็น
ป่าช้ามาก่อนผอบอกเดี๋ยวรอรอตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบหาสาเหตุที่แน่
ชัดอีกครั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านไม่ได้รับอันตรายคุณครูไม่ได้รับอัน
ตรายสักท่านเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมของความเชื่อแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศ แต่ที่แน่ๆเนี่ยตรวจสอบกันเถอะค่ะเรื่องของ